สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
พฤติกรรมของฝนที่ตกตั้งแต่ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า
อาจจะลากยาวไปทั้งสัปดาห์ได้เลยนะคะ
แต่ว่าพื้นที่ภาคใต้มีฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
และเป็นฝนที่ตกเยอะที่สุดในวันนี้ค่ะ
เนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดพาเอาความชื้นจากทะเล
มาเป็นฝนในพื้นที่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ทุกภาคฝนกระจายได้ตลอดทั้งสัปดาห์
เน้นพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศค่ะ
ลักษณะอากาศแบบนี้พื้นที่รุ่มต่ำ

พื้นที่ลาดเชิงเขาระวังน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มด้วยนะคะ
ส่วนค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้คล้ายกับเมื่อวานค่ะ
ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ภาคใต้ฝนเยอะกว่าทุกภาคนะคะ
เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เลยค่ะ
ส่วนคลื่นในทะเลอันดามันสูงประมาณสองเมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
วันนี้อากาศน่านอนนะคะอาจจะพานให้ขี้เกียจทำงานได้นะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนลดลงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
มีโอกาสตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าค่ะ
พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม
จังหวัดอุบลราชธานีเวลาตีห้าสามสิบสามนาทีค่ะ
ช่วงนี้ปรับตัวกันหน่อยนะคะเผื่อเวลาการเดินทางตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ
เพราะว่าฤดูฝนมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเลยค่ะ